แม่ครัวคนดีเย็นนี้จะแกงอะไ
ขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำ
ตื่นแต่แต่ตีสี่

มื้อนี้มีงานบุญเห็นบ่
งานบุญค่ะคนอย่างดิฉันนี่ไปงานบุญได้นะคะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามารายงานตัวแล้วนะคะ
รวมถึงรายงานสภาพอากาศด้วยนะคะ
เอาโดยรวมวันนี้ภาคเหนือและภาคอีสานก็อากาศเย็นลง
องศาเซลเซียสถือว่าเย็นเยอะเหมือนกันนะคะ
ส่วนภาคกลางเนี่ยอากาศก็เย็นในช่วงเช้าแล้วค่ะคุณผู้ชม
เอาดูเรื่องของลักษณะที่แสดงอุณหภูมิก่อนนะคะ

จะเห็นว่าภาคเหนือมันมีความเขียวเกิดขึ้น
ภาคอีสานมีความเขียวประปราย
ความเขียวคืออะไรความเขียวคือความเย็น
แต่ภาคกลางและภาคตะวันออกช่วงเช้าช่วงเย็น

เวลาเดินออกไปทำงานกลับจากทำงานก็พอได้อยู่แต่กลางวัน

จากเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่าภาคเหนือที่เขาหนาวขึ้น
เพราะว่าโอ้โหเส้นพันสิบสี่เขากลับมาอีกแล้วนะคะ
จากประเทศจีนเป็นความเย็นที่กลับมา
แต่ทีนี้ค่ะเรื่องของฝนเราก็ต้องตรวจสอบเช่นเดียวกัน
ภาคใต้จะเห็นว่ามีกลุ่มฝนเกิดขึ้นณช่วงเวลานี้
แต่เป็นกลุ่มฝนที่ค่อนข้างบางค่ะ
อาจจะทำให้เกิดฝนได้แต่ว่าเป็นฝนปรอยๆเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ
โดยเฉพาะในทะเลอ่าวไทยอาจจะทำให้เกิดฝนได้
พอฝนน้อยแบบนี้คลื่นก็ต่ำตามไปด้วยนะคะ
เมตรเท่านั้นใครที่จะไปเที่ยวเกาะแก่งต่าง
รวมถึงชาวประมงที่จะออกไปหาปลาวันนี้
คลื่นต่ำเหมาะแก่การเดินเรือนะคะ
สภาพอากาศหนาวแบบนี้บอกว่าเน้นที่ภาคเหนือและภาคอีสาน
นครพนมหนาวต่อเนื่องจุดนี้โดยเฉพาะริมแม่น้ำโขง
เกษตรกรบอกแฮปปี้มากค่ะ
นี่กะหล่ำปลีหัวใหญ่อวบอ้วน ผักงามปาดไปตะกินแท้
เขาบอกว่าผักสวยแบบนี้ดักขายได้ราคาดีแบบนี้
แปลงผักยังกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วย
เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวมาขอถ่ายรูป
สวยไปอีกแบบปกติเคยเห็นทุ่งดอกไม้

ส่วนอีกหนึ่งจุดเรือสินเทาช่วงนี้ไปดูอาชีพนะคะ
ชาวบ้านหนองแจ้งน้อยที่อำเภอบัวใหญ่นครราชศรี
มาเขาบอกว่าจุดนี้ทำเกลือสินเทา
ลักษณะเป็นการสืบสารประเพณีเลยนะเพราะว่าทำมาเป็นร้อยร้อยปี
วิธีการค่ะ ขุดดินในนาเอามาต้มผ่านกระบวนการต่าง
ได้ผลึกเกลือสินเทาเม็ดขาว
เขาบอกว่าทำเท่าไหร่ขายหมดตลอด

เอาเกลือสินเท่านี้ไปมักปลาร่า

แซ่บคักนัวคักเขาว่าจังสิเด้ล่ะ
โอ้ยเป็นตาลองเบิ่งแท้ล่ะเนาะ

ใครที่จะไปวัดต่างไปกราบไหว้ขอพร

มิครอนเขาไม่ปรานีคุณนะคะ
ส่วนที่ฉันเนี่ยเห็นไหมคะเต้นคนเดียวค่ะ

เต้นเชิญชวนแล้วกันนะคะ สักถ้วยจะกินข้าวสวยกับน้องสักจานขอ